กับกรณีที่มีคนร้ายขับรถไล่ตามรถกระบะของสมาชิกอบตในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
จากนั้นเนี่ยก็มีการรัวกระสุนใส่รถคันนี้เกือบสิบนัดค่ะ
คนที่อยู่ในรถเสียชีวิตนะคะซึ่งตอนนี้ตำรวจก็พุ่งเป้าจะเป็นปมขัดแย้งส่วนตัว
หรือชู้สาวหรือเป็นปมการเมืองค่ะ
ภาพที่เราได้มาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นภาพกล้องวงจรปิดที่บ้านพักหลังหนึ่งริมถนนพระแสงเคียนซา
อยู่ที่ตำบลอิปันอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีคือไม่เห็นรถนะคะ
แต่จะเห็นว่าก่อนหน้านี้มีรถผ่านไปคันหนึ่งแล้วหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีมีเสียงปืนดังต่อเนื่องหลายนัดเลย
เนี่ยค่ะจังหวะนี้นะคะตรงนี้เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะซึ่งคนร้ายยิงถล่มรถกระบะแล้วกระบะคันนี้เนี่ย
คนที่อยู่ในรถขับมาก็คือนายบุญธรรมพุทธสุขาหรืออบตชูเขาเรียกกันว่าอบตชูนะคะก็ขับรถมาตามถนนเส้นนี้นะคะจนถูกยิงแล้วก็เสียชีวิตในรถค่ะ
อบตชูเนี่ยเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลอีปันนะคะถูกยิงที่คอแผ่นหลังต้นแขนขวาต้นขาขวาน่องขวาเท้าขวา
โอ้โหแบบยิงรัวเข้าไปเลยนะคะแล้วก็ในรถเนี่ยพบหัวกระสุนปืนสองหัวเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เมื่อตอนสายที่ผ่านมาทีมข่าวเย็นไทยรัฐลงพื้นที่นะคะ
ก็ยังพบเศษกระจกและคราบเลือดนะคะ

ชาวบ้านในจุดเกิดเหตุเนี่ยบอกว่าเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
แต่ว่าไม่มีใครกล้าออกมาสังเกตการณ์นะคะเพราะว่ากลัวค่ะ
ยิงกี่จุดนะครับจุดเดียวหรือกี่จุด

เสียงปืนเลย ซึ่งปีได้ออกมาดูไหมคะว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น ไม่ไม่อ่านออกไป ไม่อ่านออกมา ครับถึงอะโดแจ้งตำรวจ

ก็คือเราโทรแจ้งว่าได้ยินเสียงปืน ครับ พอตำรวจมาแล้วได้ออกมาดูไหมคะ เป็นเป็นเป็นใครคะคนเสียชีวิต ไม่รู้เอาบอตัวจู้ได้ไหมครับ
ผู้ตายเนี่ยนะคะเป็นเกษตรกรเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะคะ
ซึ่งแนวทางการสืบสวนของตำรวจเนี่ยก็ไปโฟกัสที่ปมขัดแย้งต่าง
ไม่ว่าจะเป็นปมชู้สาวปมธุรกิจหรือว่ามีการทะเลาะกับคู่กรณีไหนหรือไม่นะคะ
ส่วนประเด็นการเมืองตำรวจบอกว่าให้น้ำหนักน้อย
ล่าสุดตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบรอยกระสุนรอบรถคันเกิดเหตุนะคะ
พบรูกระสุนแปดแห่งทั้งหมดอยู่บริเวณประตูคนขับแล้วก็หน้ารถฝั่งคนขับ
คือเฉพาะเจาะจงที่จะยิงเข้ามาเพื่อที่จะปลิดชีวิตเลย นะคะ ครับ
ก็พบว่าก่อนเสียชีวิตเนี่ยผู้ตายถูกโทรนัดจากบุคคลปริศนา
ให้ไปหาที่ร้านข้าวต้มโต้รุ่งซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณแปดร้อยเมตร
แล้วก็ เดินทางกลับก่อนที่จะกลับเนี่ยมีการวีดีโอคอลหาเพื่อนสาว
รถคันก่อเหตุคาดว่าเป็นรถเก๋งสีขาวลักษณะแต่งซิ่งมีท่อเสียงดังนะคะ
ภรรยาของผู้ตายให้ข้อมูลบอกว่าตลอดสามสิบปีที่อยู่ด้วยกันมา
สามีมีปัญหาเรื่องผู้หญิงซึ่งรายล่าสุดรู้เพียงชื่อปอปลา
แต่ว่าการเสียชีวิตครั้งนี้จะเกี่ยวยงถึงผู้หญิงรายนี้หรือไม่

มาเรื่อย ๆแต่เราพอรู้รู้ข้าวรู้แบบนี้ก็ทะเลาะกันตามพวกนี้ธรรมดา เมื่อคืนแกออกจากบ้านแกออกจากร้านข้าวต้มคือมาบ้าน มาเลอะมีเลอะมีเลอะเอ็นไหมล่ะ ค่ะ ก็คิดว่าหน้าเพราะว่า มุ่งหน้ามาทางนี้เพราะเขาก็พามานั่งกินร้านข้าวต้มกัน มุ่งหน้ามาทางนี้
ตำรวจตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวหญิงสาวที่วีดีโอคอลคุยกับผู้ตาย
ก่อนที่จะถูกยิงนะคะ
เพราะว่าตำรวจบอกว่านี่ถือเป็นประจักษ์พยานในเหตุการณ์คนสุดท้าย
ส่วนปมสังหารเนี่ยจะเกี่ยวกับประเด็นชู้สาวหรือเปล่า

ค่ะ